สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะลมหนาวจากจีนมาถึงแล้วค่ะ
พี่น้องภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยรู้ดีค่ะ
เพราะว่าสัมผัสเป็นภูมิภาคแรกเลย
ส่วนฝนนะคะจะยังคงไปกองตกบริเวณภาคใต้ที่ตอนนี้เข้าสู่ฤดูมรสุมค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสานในระยะนี้นะคะอุณหภูมินะคะค่อยๆลดลงค่ะคุณผู้ชม
ค่ำถึงเช้ามีอากาศหนาวเย็นกับมีฝนนะคะร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบวัดได้ สิบเก้า องศาค่ะ ยอดดอยยอดภูมีสภาพอากาศหนาวจัด
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเริ่มมีอากาศเย็นในช่วงค่ำถึงเช้านะคะ
กับมีฝนเล็กน้อยค่ะร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ยี่สิบองศาคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้เข้าสู่ฤดูมรสุมแบบเต็มตัวแล้วค่ะ
ฝนตกเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิสบายๆค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ำถึงเช้าอากาศเริ่มเย็นเล็กน้อยแล้วนะคะ
มีฝนไม่มากค่ะร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่เท่านั้นกลางวันแดดค่อนข้างดี
ค่ะ คุณผู้ชมคะเทศกาลฮาโลวีนแบบนี้นะคะสวนสัตว์ที่ประเทศอังกฤษค่ะในตอนนี้เขามีการนำฟักทองค่ะ
เอาไปให้สัตว์ต่างๆค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้ได้สัมผัสถึงเทศกาลฮาโลวีนในปีนี้กันบ้างค่ะ
เพราะฉะนั้นเย็นนี้นะคะใครจะไปเที่ยวฮาโลวีนก็ต้องอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ